เรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องตามต่อ
แล้วก็เอาจริงสำหรับเจ้าพ่อแรปเปอร์คนนี้นะคะ
คุณโจอี้บอยสำหรับภารกิจพลิกฟื้นคืนผืนป่าน่านนะคะ
มีโอกาสได้ไปนั่งหารือกับผู้ว่าจังหวัดน่านเลยทีเดียวค่ะ
โจอี้บอยนะคะโพสต์ภาพขณะเข้าร่วมประชุมในรัฐสภาพร้อมระบุข้อความ
บอกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าชีวิตนี้เนี่ยจะได้เข้ามาร่วมประชุมทำงานในรัฐสภา
ขั้นตอนต่อไปคือลงมือแล้วครับ
ในส่วนของผมนั้นอาจจะต้องขอแรงทุกคนในเร็ววันนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะโจอี้บอยก็ได้ประกาศขอบริจาคเงินจำนวน หกแสน บาท
เพื่อใช้ในโครงการปลูกป่าน่าน
แล้วก็ประกาศที่จะหยุดพิมพ์นิตยสารแทนแมกกาซีนฉบับเดือนพฤษภาคม
นิตยสารของเขาเองเนี่ยนะคะเพื่อลดการตัดต้นไม้
แล้วก็จะทำเป็นนิตยสารออนไลน์แล้วก็แจกฟรีแทนอีกด้วย
ก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ในหน้า เฟซบุ๊ก ของคุณโจอี้บอยนะคะ
สำหรับแมกกาซีนฟรีอันนี้เขาบอกว่าเต็มที่ทำจริง
ครั้งนี้ต้องขอชื่นชมนะคะเราดูกันต่อไปว่า
จะมีนโยบายใดต่อไปที่ทำให้ประชาชนทุกคนร่วมกัน
แล้วก็ทำให้ป่าน่านกลับคืนฟื้นขึ้นมาได้ด้วยนะคะ